ด้วยการไหว้เจ้ากันไปแล้ว ใครอยากเป๊ะอยากปังอยากราศี ใช่ครับ
จับรับทรัพย์ตลอดปีบ้าง ทำไมฮะอยากสิครับ
มีเคล็ดลับด้วยการแต่งตัวนี่แหละค่ะ
เป็นวิธีการแต่งตัวตามราศี

กับเฉดสีมงคลเหมาะกับ สิบสอง ราศี

เสริมเฮงเสริมทรัพย์สำหรับปีนี้ค่ะ
สไตล์การแต่งตัวแบบแคชชัลสบาย
เรสกระโปรง เสื้อเข้ารูป
สีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าอ่อน สีเหลืองอ่อน
เหมาะกับคนราศีกรกฎค่ะ
จะมาช่วยเสริมเรื่องการงานความรัก
จากเป็นคนที่มีพื้นฐานคิดมาก
มักมีเรื่องให้ปวดหัวกังวลใจ
วิตกกังวลกับเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้น
แต่ก็เป็นราศีที่โชคดีเรื่องของความรักเช่นกันนะคะ
ชาวราศีกันเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน

เหมาะแก่การสวมใส่เสื้อผ้าโทนสีพาสเทล
อย่างเช่นสีชมพูอ่อนหรือสีฟ้าเบบี้บลู

ที่เป็นมิตรและอ่อนโยนของชาวราศีกัน
ส่วนราศีธนูอาจจะหยิบจับเสื้อสีเหลือง

หรือว่าจะเป็นกระโปรงสีดำเบสิก
หรือว่าจะแมชกับโทนสีสว่าง

และดวงชะตาของคนราศีนี้
ที่เป็นคนเที่ยงตรงรักความยุติธรรม
พร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอ
แต่ก็มีโลกส่วนตัวสูงค่ะ

ก็มาจากคำแนะนำของอาจารย์ที่รักหมอดูชื่อดัง

ที่มาอัปเดตสไตล์การแต่งตัวมงคลรับปีระกาค่ะ

เพราะบางทีมันใช้สีแบบเป๊ะเลยมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
มันแบบว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องดูสไตล์เราด้วยนะ
เอาสีมาแค่
แค่มาเสริมให้มันมีกิมมิก

ตู้เสื้อผ้าแต่ละคนเปิดมาไม่เหมือนกัน

ไม่ว่าปีไหนไม่ว่าเดือนไหนไม่ว่าวันไหน

ใส่สีหนึ่งสีนี้ก็จะความรู้สึกทำให้เรารู้สึกว่า

การใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยมันอาจจะช่วยเสริมความรู้สึกเราได้

เราก็เลยอยากจะดึงเรื่องของโทนสีอะค่ะ
ที่สามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย
ในการแต่งตัวหรือว่า แต่งหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ
นี่เป็นแนวทางที่ใครจะนำไปมิกซ์

และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมจีน

เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน